ส่วนที่นครพนมค่ะเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ
ไปจับที่บ้านเป็นลักษณะบ้านสามหลังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
จับพ่อแม่ลูกสามคนเลยค่ะเพราะว่าครอบครัวนี้ถูกซัดทอด
มาจากผู้ต้องหาคดียาเสพติดสองคดีก่อนหน้านี้นะคะ
ในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันและในพื้นที่จังหวัดสงขลา
คือเขาซัดทอดมาว่าคนในครอบครัวนี้ทำหน้าที่เป็นคนสั่งการ
ขนยาเสพติดไปส่งตามที่ต่างแล้วก็รับคำสั่งจากในทุนในประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อจัดหาคนส่งยาเสพติดบางทีตัวเองก็ส่งเองด้วย
ตรวจสอบแล้วเนี่ยมีเงินหมุนเวียนหลักยี่สิบล้านบาทนะคะ
บ้านหลังใหญ่โตอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นและลำเลียงยาเสพติด
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการสยบภัยรี หกสิบสามทับสิบเอ็ด ฟ้าสางที่ฝั่งโขงนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ไปเยอะมากไปจับกลุ่มสามคนพ่อแม่ลูก นายสุขีพาโสมอายุห้าสิบเก้าปี
นางบุญจันทร์พาโสมอายุห้าสิบแปดปีนางสาวมณีรัตน์พาโสมอายุสามสิบหกปีค่ะ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
บ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านหรูเลยนะคะสามหลังในพื้นที่เดียวกัน
ผลจนรู้มาว่านอกจากกลุ่มของนายสุขีกลุ่มนี้
โดยรับคำสั่งจากในทุนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
ยังส่งเองด้วย บางทีส่งเองเลย
แล้วเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือบ่อยมาก
เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกลุ่ม
มีเงินหมุนเวียนกว่ายี่สิบล้านบาทนะ
คือเดิมเนี่ยนะคะครอบครัวของนายสุขีมีหนี้สินเยอะมาก
แต่หลังจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบรวยขึ้นจนน่าสงสัย
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันผิดสังเกตทั้งที่มีอาชีพเป็นเกษตรกร
กำลังสร้างโรงงานผลิตน้ำดื่มซึ่งยังไม่ได้ขออนุญาตด้วยซ้ำครับ
ถือครองที่ดินสวนปามเจ็ดสิบเจ็ดไร่อะพื้นที่เยอะมากนะ
อยู่ดีก็รวยอย่างนี้หรอ อยู่ดีรวยเฉยเลย
แล้วไปถ่ายถอนทรัพย์สินที่เคยจำนำจำนองเอาไว้ถ่ายถอนออกมาได้หมดเลย
มันแปลกค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วมันแปลกจริง
แต่นายสุขียังปฏิเสธนะคะบอกตัวเองไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดเลย
รับแค่ว่าเคยถูกดำเนินคดีพาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเท่านั้นเอง

นำพาคนเราเพื่อนฝูงมาเที่ยวกลางคืนอยู่นะ

แต่มีประวัติว่าลุงเคยไปที่ประจวบ
ที่เอาเอาของไปส่งที่ประจวบอะยังไงชี้แจง

ส่วนลูกสาวค่ะนางสาวมณีรัฐก็ปฏิเสธเหมือนกันนะคะ

ตัวเองเนี่ยมีอาชีพขายประกันชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ ครับ
ส่วนโรงงานผลิตน้ำดื่มเริ่มสร้างตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว

แล้วก็อยู่ระหว่างการขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าตอนนี้ติดปัญหาช่วงโควิดสิบเก้า
รถบรรทุกก็เพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ซื้อมาเพื่อขนส่งสินค้า

ครอบครัวเคยถูกตำรวจสอบสวนและซักประวัติ

แต่ว่าไม่มีความผิดก็ถูกปล่อยตัวออกมา
นี่นะคะยังปฏิเสธกันอยู่
ซึ่งปฏิบัติการในวันนี้เป็นการตรวจค้นและจับกลุ่ม

ในพื้นที่อำเภอศรีสงครามและบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะ

พลตำรวจรีพรชัยเจริญวงรอง
บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด

ถือเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่นะคะ มีบทบาทสำคัญ ครับ
ทำหน้าที่ประสานงานจากในทุนประเทศเพื่อนบ้านฝั่งแม่น้ำโขง
ประสานงานมายังพื้นที่ชั้นในของประเทศไทยแล้วเขาแบ่งหน้าที่กัน
เป็นลักษณะของเครือญาติพอได้เงินมาเอาเงินมาแบ่งกัน
แปรสภาพเป็นทรัพย์สินแล้วก็แยกกันถือครองทรัพย์สิน
ผู้ต้องหาให้การภาคเศษแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีหลักฐานค่ะ
หลักฐานสำคัญมากก็คือเส้นทางการเงินอืม
ทำให้เห็นภาพว่าสถานการณ์ยาเสพติดรุ่มแม่น้ำโขง
ที่มีการลำเลียงส่งไปปลายทางเนี่ยพอถูกดำเนินคดีถูกจับกลุ่ม
ตัดตอนขบวนการตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้ต่อไปอาจจะสั่นคลอนได้ ครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะขยายผลต่อเพิ่มเติม อืม

ผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะปฏิเสธใช่ค่ะ
แต่ดูเส้นทางการเงินมารู้หมดรู้หมดเลย
อย่างลูกสาวบอกว่ายืมเงินลุงมาล้านหนึ่งมาทำโรงงานน้ำดื่มอืม
ไปดูว่าลุงเนี่ยเอาเงินมาจากไหนให้ยืมจริงหรือเปล่า
ใช่มันต้องมีที่มาที่ไปของเงินนะคะ